พาไปที่จังหวัดบุรีรำหน่อยคุณผู้ชม
เมียไปโรงพักค่ะไปแจ้งจับผัวตัวเอง
เพราะอะไรอะเพราะเมียคนนี้บอกว่าวันดีคืนดีก็เอาเชือกล่ำวัวค่ะ
รัดคอฉันวันดีคืนดีก็โรคจิตค่ะ
มาขโมยกางเกงในฉันแล้วก็ลูกสาวของฉัน
ซึ่งถือว่าเป็นลูกเลี้ยงของผู้ชายคนนี้
แล้วเอากางเกงในค่ะคุณผู้ชมไปกรีดตรงเป้า เอา

คือภรรยาคนนี้บอกว่าเหมือนเป็นโรคจิต
คือภรรยาเนี่ยเขามีลูกติดมาก่อนเห็นไหมค

ไปกับคุณแม่เลยค่ะไปกับคุณแม่นะคะ
ขึ้นโรงพักไปแจ้งความ
ภรรยาคนนี้ชื่อว่านางสังขารอายุห้าสิบปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่ตำบลสแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะ
ตัดสินใจไปพร้อมกับลูกสาววัยสิบหกปี

พร้อมกับหลักฐานเป็นเชือกไนลอน

สังคารให้การกับตำรวจบอกว่า
ถูกนายไพรีก็คือสามีใหม่
อายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่กินกันมาได้สี่ปี
ใช้เชือกไนลอนเนี่ยรัดคอตัวเองเนี่ย

จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ

อยู่กินกับสามีเก่ามา
แล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
หย่ากันไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
พอหย่าเสร็จปุ๊บมาอยู่กินกับนายไพรีคนก่อเหตุ

คุณสังคารบอกว่าแต่คุณนักข่าวคุณเชื่อไหม
อยู่กันสี่ปีเนี่ยตลอดระยะเวลาสี่ปีที่อยู่ด้วยกัน

เพราะนายไพรีเนี่ยเหมือนคนโรคจิต
พฤติกรรมคือพยายามที่จะเจาะฝาบ้าน
หลายต่อหลายจุดโดยเฉพาะห้องนอนของลูกสาว
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยง

ที่เจาะเนี่ยเพราะต้องการที่จะแอบไง
ส่องตอนที่ลูกสาวเปลี่ยนเสื้อผ้า
แต่ที่งงคือแล้วจะมาเจาะฝาผนังห้องดิฉันทำไม
ก็เป็นภรรยาเป็นผัวเมียกันนึกออกไหมคะ
นอกจากนี้ค่ะยังไม่หมด

ชุดชั้นในน้ำหอมของลูกสาวก็หายเป็นประจำ
กางเกงในของตัวเองก็หายด้วย

แต่พอไปแอบค้นกระเป๋าคุณ

ซ่อนอยู่ในกระเป๋าของนายผู้ชายคนนี้นะคะ
แต่ที่ยิ่งตกใจคือกางเกงในของลูกสาวเนี่ย
มีร่องรอยคือเอาเอามีดเอาของมีคมอะค่ะ
กรีดไปแทงตรงเป้ากางเกงในทุกตัว
บางตัวมีรอยเหมือนถูกไฟลนตรงเป้า
ตอนนี้นะคุณสังคารบอกรับไม่ได้ทนไม่ไหวแล้ว กลัว
กลัวว่าตัวเองกับลูกสาวจะเป็นอันตราย
เนื่องจากพฤติกรรมของนายไพรีเนี่ยคือคล้ายคนโรคจิต
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าตำรวจเข้ามาช่วยหาแนวทางในการแก้ปัญหา
ตอนนี้ภาวะไปหมดอยู่แบบนี้มาสี่ปีแล้ว
โดยเฉพาะตอนนี้สามีหลบหนีไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าหลบหนีแล้วจะย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายตัวเองกับลูกหรือเปล่า

คือถ้าเป็นภาษาที่เราพูดกันทั่วไปก็ดูจะจิตจิตสักหน่อย